คุณผู้ชมคะมาดูวินาทีเกิดเหตุของการชนวินาศสันตโรกันหน่อยที่ฉะเชิงเทรา
มีรถกระบะตู้ทึบคันหนึ่งขับมาทางตรง
แล้วปรากฏว่ามันมีรถกระบะนี่ค่ะเบี่ยงเลนกระทันหันกระทั่งพุ่งชนท้าย
คือเหมือนกระบะตู้ทึบคันแรกขับมาทางตรง
ตู้ทึบสีขาวขับอยู่ด้านหน้าเบี่ยงเลนกระทันหัน
จนกระทั่งโดนชนท้าย หลังจากนั้นคันที่โดนชนท้ายเสียหลักพลิกตะแคงไปฝั่งตรงข้าม
แล้วไปชนซ้ำอีกเบ็ดเสร็จแล้วรวมทั้งหมดหกคัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นวินาทีชนสนั่นไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ารถ
กล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ในพื้นที่ของสภ.บางน้ำเปรี้ยวอะนะคะ
หลังจากลงตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณสามแยกไฟแดง
ตลาดสุวินทวงฝั่งขาออกฉะเชิงเทรา
กู้ภัยก็ลงไปตรวจสอบช่วยประถมพยาบาลคนเจ็บนะคะ
เห็นบอกว่ามีเรื่องที่ระทึกนอกจากชนสนั่น
นอกจากชนวินาทสันตรโรปรากฏว่ามันมีรถกระบะตู้ทึบคันหนึ่ง

เฮ้ยแล้วแกลสรั่วออกมาชาวบ้านชาวช่องแถวนั้น
ต้องช่วยกันหาวิธีการในการปิดแก๊สค่ะ
เพราะว่าหวั่นว่าจะมีการระเบิดตุ้มตามขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เลย
แล้วก็มีการนำรถดับเพลิงมาฉีดสกัดไว้
เพื่อป้องกันประกายไฟที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นเห็นบอกว่าคนเจ็บสามรายทราบชื่อ
คนที่มากับรถกระบะตู้ทึบสีขาวที่โดนชนท้ายนั้น
คือนายธีรศักดิ์วัยห้าสิบสามปีเป็นคนขับ
แล้วก็นายนันทวุฒิวัยยี่สิบเจ็ดปี
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นพนักงานส่งยาของบริษัทแห่งหนึ่ง
บาดเจ็บสาหัสคอขยับไม่ได้บาดแผลตามร่างกายถลอกปอกเปิกหมดเลยนะคะ
ส่วนคนเจ็บอีกรายหนึ่งค่ะทราบชื่อคือนายพิเศษวัยสามสิบสามปี
บาดเจ็บที่ขาซ้ายเลือดไหลออกจำนวนมาก
มากับรถกระบะตู้ทึบสีเทาดำ
ทีนี้ฝากฝั่งของนางหะฤทัยวันเจียมวัยห้าสิบปี

ส่วนนี้คือคนเจ็บที่มากับรถกระบะตู้ทึบสีดำที่ชนท้ายเขาอะนะคะ ส่วนคนที่ประสบเหตุอีกคนนึงค่ะ คือนางหาฤทัยเขามากับรถกระบะสีเทาดำเขาบอกว่าเขากับสามีเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพมา
ถึงจุดเกิดเหตุแบบนี้จนกระทั่งโดนชนท้าย
ก่อนที่รถกระบะตู้ทึบสีขาวจะแบบถลายมาชนกับเขาอีกทีนึงนะคะ
เขาก็บาดเจ็บเล็กน้อยเหมือนกันเพราะดีที่แบบสามีตอนนั้นบังคับรถได้
ไม่ถึงขั้นอันตรายถึงขั้นชีวิตหรือว่าบาดเจ็บสาหัส
หลังเกิดเหตุทีนี้ค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าก็มีการแบบตรวจสอบดู
ทั้งกล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างนะคะ
เพื่อที่จะสอบสวนถึงสาเหตุ
แล้วก็มาที่มาที่ไปของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปด้วย
เพราะว่าจุดนี้เห็นบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยนะคะ
การเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเอง
ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อืม
แต่ว่าปมเหตุทั้งหมดว่าตกลงใครผิดและใครต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก็แล้วกัน